เป็นวินาทีสำคัญตำรวจนำตัวกวินปืนโหดยิงแบบ
ไร้เหตุผลสองศพไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
ติดตามคุณสรันพัฒน์รายงานสดเข้ามาครับ

คุณผู้ชมครับบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้า
สนพหลโยธินนะคะซึ่งเป็นจุดที่มีการคุมขังตัวนายกวินแสงนินกุล
ผู้ต้องหาตามหมายจับนะคะที่เกาะเหตุ
ซึ่งภายหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ทางเจ้าหน้าที่ชุดฮานุมานกองปราบนะคะ
จำนวนหกนายได้มีการควบคุมตัวนายกวินเข้ามาสอบปากคำที่สนพหนโยธิน
ก่อนจะคุมขังที่ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาชั้นหนึ่งภายในสอนอนะคะ
ซึ่งบรรยากาศในขณะนี้ที่บริเวณสอนอก็จะมีสื่อมวลชนจากหลายสำนักมาปักหลักรอ
เพื่อที่จะติดตามการทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยการสอบถามจากผู้กำกับสนพหลโยธินนะคะ
ได้ระบุว่าเช้าวันนี้จะมีการเบิกตัวผู้ต้องหาออกจากห้องควบคุมตัวในเวลาประมาณเก้านาฬิกา
ก่อนเดินทางไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในพื้นที่จุดเกิดเหตุจุดแรกก็คือบริเวณด้านหน้าปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบห้า ร้านสะดวกซื้อ
ซึ่งเป็นจุดที่นายกวินนะคะออกมายิงพนักงานร้านสะดวกซื้อจนเสียชีวิตค่ะขณะเดียวกันผู้ต้องหารายนี้พบว่าตั้งแต่เมื่อเช้า
จากการสอบถามทางด้านของพนักงานควบคุมตัวผู้ต้องหาทราบว่าผู้ต้องหาไม่มีความเครียดนะคะดูผ่อนคลายลงค่ะ
หลังจากที่เมื่อคืนช่วงกลางดึกประมาณเวลาตีสองครึ่งญาติผู้ต้องหาเดินทางเข้ามาเยี่ยมแล้วก็พบว่าเช้าวันนี้นะคะ
ผู้ต้องหาได้ตื่นมาออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการซิทอัพ วิดพื้นบริหารกล้ามเนื้อรวมไปถึงเมื่อคืนนี้
ผู้ควบคุมตัวบอกว่าทานข้าวได้เยอะกว่าปกติปกติแล้วเนี่ยผู้ต้องหาบางรายจะทานหนึ่งกล่อง
แต่นายกวินนี้ทานข้าวไปถึง สองถึงสาม กล่องด้วยกันนะคะสำหรับเมนูอาหารที่ญาตินำมาให้นั้น
ผู้ต้องหาก็บอกว่าอร่อยในขณะเดียวกันความผิดของนายกวินนะคะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมือง
และทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะในขณะเดียวกันเดี๋ยวเช้าวันนี้นะคะ
บรรยากาศของเตรียมตัวเพื่อที่จะควบคุมผู้ต้องหานั้นทางผู้กำกับกำชับมานะคะ
ว่าจะให้พนักงานสืบสวนแล้วก็สอบสวนนะคะลงพื้นที่ไปควบคุมแล้วก็ดูแลความปลอดภัย
สพประตูน้ำจุลาลงกรเดินทางเข้ามาเพื่อสอบปากคำนายกวินนะคะ
ในพื้นที่ที่เกิดเหตุในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
ควบคุมตัวไปทำแผนที่โรงพยาบาลสนาม
ของจังหวัดปฐุมธานีต่อไปค่ะ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่บริเวณสอนอพหลโยธิน
สรันพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ครับขอบคุณครับคุณสลันพัฒน์ฮะนี่คือรายงานสดเข้ามานะครับ
ก่อนจะนำตัวนายกวินไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
อย่างที่บอกไว้คือไม่มีอาการสะทกสถาน
ยาวนานต่อเนื่องมาแม้กระทั่งอย่างวันนี้
กินข้าวได้มากกว่าคนที่ติดคุกปกติด้วยซ้ำ